เป็นความคืบหน้ากรณีชายไม่สมประกอบ

ถีบไม่พอนะคะคือถีบรถเขาจนล้มไปเลย

คว่างใส่คว่างปลาเข้าไปอีก
คือทำเอาคนที่รถติดไฟแดงตรงนั้นเนี่ย

สักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีค่ะเป็นคนสติไม่ดีค่ะไม่
สวมเสื้อเห็นไหมคะแล้วก็ใส่กางเกงนักมวยขาสั้นตัวเดียวเท่านั้นเอง
งเดินโวยวายอยู่ริมถนนนะคะแล้วจู่ๆก็ปรีเข้าไปถีบหนุ่มขี่รถบิ๊กไบค์ที่จอดติดไฟแดงอยู่บริเวณแยกรอพ.
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกเขาเล่าเลยนะคะ
นั้นเนี่ยเขาบอกเขาเล่าเลยนะคะว่าชายคนนี้เดินผ่านตรงนี้เป็นประจำ
บางครั้งก็มาขอบุหรี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นไปสูบ

เพราะชาวบ้านรู้ว่าเขาเป็นคนสติไม่ค่อยดีไม่สมประกอบ

ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยไปทำร้ายใครนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น

จึงก่อเหตุทำร้ายคนขี่บิ๊กไบท์นะคะ

ชายคนนี้นะคะคือนายเอ๋นะคะ

ไปพบกับนายสังทอง

ซึ่งเป็นพ่อของนายเอ๋ นาย
สังทองเนี่ยเขาเล่าว่าเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้ว
ลูกชายเนี่ยไปรับจ้างทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพแล้วเกิดอุบัติเหตุตกตึก
ก็เลยทำให้กระทบกระเทือนทางสมอง
กลับมาอยู่บ้านเริ่มมีอาการผิดปกติ
คือหวาดระแวงคนอื่นไปทั่วนะคะ

คือชอบเดินไปมาคนเดียวอะค่ะ
เป็นมาตลอดตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วอะ
จนถึงทุกวันนี้อาการก็ยังเป็นแบบนี้ค่ะ
พ่อบอกชาวบ้านแถวนี้นะรู้ดีอาการลูกชายเป็นอย่างนี้ค่ะ
เดินไปไหนก็จะไม่มีใครถือสา
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ไปทำร้ายใครก่อนนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ลูกชายไปปลาหินใส่คนขี่บิ๊กไบท์เนี่ย
คาดว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศหรือเปล่า
ช่วงนี้อากาศร้อนไงคะอากาศร้อน ลูกชายก็อาจหงุดหงิด นะคะหงุดหงิดคุมตัวเองไม่ได้ ซึ่งพ่อแม่เองก็หนักใจค่ะไม่อยากให้เป็นแบบนี้ ค่ะ
มาพยายามดูแลลูกอย่างดีให้กินยาที่หมอให้ตลอด
แต่บางครั้งเนี่ยเขาก็เดินหายออกจากบ้านไป
หายไปสองสามวันเลยนะแล้วก็กลับมาบ้านอีกทีนึงนะคะ
อย่างไรก็ตามพ่อกับแม่ก็อยากฝากขอโทษคนขี่บิ๊กไบค์
ที่ถูกทำร้ายด้วยนะคะเขาบอกเองว่าเขาก็เสียใจ
ก็ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะไปทำอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ดูแลให้ ให้เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นสอง เท่า เป็นสองเท่า นะคะ อืมใกล้ชิด อืมใช่ค่ะ
หรือว่าเอาไปปรึกษาคุณหมออีกทีว่าจะต้องทำยังไง
ถ้าทานยาแล้วอาการยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ